นอกจากการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะแล้ว
การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็มีเยอะนะครับ
วันนี้เป็นการเดินทางกลับก่อนทำงานเช้าวันพรุ่งนี้
ทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายที่นะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมารถกระบะชนกับรถเก๋ง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนำเครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถเก๋งบนถนนสายพิมายตลาดแคตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เก๋งยี่ห้อมาสด้าสามสีดำถึงห้าราย โดยใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง จึงสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาได้ แล้วรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก่อนที่ทั้งหมดจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายจักรพงศ์กงทองคนขับรถกระบะคู่กรณีเล่าว่า
ขณะขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

ได้มีรถเก๋งคันดังกล่าวจอดอยู่ริมถนน

เพื่อจะกลับรถอย่างกระทันหันจึง

ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกัน

แต่ได้จอดรถถามทางไปวัดก่อนจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคัน
อุบัติเหตุอีกรายเกิดขึ้นบนถนนสายน่านท่าวังผาตำบลผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสองคันสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า ราย
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพเข้ามาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาได้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายเสมียนติ๊บพรมอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งตำรวจยังไม่สามารถสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บได้
จึงยังไม่สามารถทราบสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
แต่รถทั้งสองคันขับสวนทางกันก่อนที่จะพุ่งชนกันเข้าอย่างจัง
โดยตำรวจได้สอบสวนและนำกล้องหน้ารถของทั้งสองคันไปตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดกระบี่รถกระบะสี่ประตูสีเทาเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
และร้านขายขนมจีนพังเสียหาย
ริมถนนสายหน้าชิงอำเภอเมืองกระบี
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคือนางฟองเปล่งปลั่งอายุ หกสิบห้า ปีแม่ค้าขายขนมจีน
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะและข้อเท้าขวาหวิดขาด
ต้องรีบนำส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลกระบี
จากการสอบสวนทราบว่านายอภิรัตเขียวดำอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับรถกระบะได้ฉวยโอกาสช่วงชนละมุนวิ่งหลบหนีไป
โดยก่อนเกิดเหตุรถกระบะได้ขับมาด้วยความเร็ว
และได้เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ก่อนจะพุ่งชนไปร้านขายขนมจีน
ซึ่งตำรวจได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว

ขณะที่พยาบาลโรงพยาบาลสงขานครินทร์
จมน้ำบริเวณใกล้รูปปั้นหนังเงือกทอง
ชายหาดแหลมสมิลาจังหวัดสงขลา

ก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพจะมาช่วยเหลือ
แต่ไม่พบชีพจรจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นางสาวสุริยาพรสแปอิงพยาบาลที่ประสบเหตุเล่าว่า

ระหว่างลงไปเล่นน้ำทั้งสามคน

พ่อจึงงมจนพบร่างแล้วรีบนำตัวขึ้นมาบนชายหาด

แต่ทุกคนก็ได้พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว